ก็หลายพื้นที่นะคะที่เจอกับพายุฤดูร้อนอย่างล่าสุด
ปฐุมธานีก็เจอนะคะ
ลมกระโชกแรงฝนตกหนัก

แล้วป้ายบอกทางเนี่ยมันล้มลงมาทับรถยนต์ค่ะคุณผู้ชม

มันมันมันมันหักอุ้ยอุ้ยทับรถ

ไม่ธรรมดากูต้องรีบหนีแล้วไม่อยากอยู่ใกล้ๆเลย
ใครเขาโคยเหอะที่รักจดหวย
อะไรนะ ได้ยินประโยคท้าย
ให้จดเลขทะเบียนรถที่โดนไอ้ป้ายลงมาทับอะ โอ้ มันมันแหม
ช่วงเวลานี้มันใกล้แล้วสินะคะ
ก็เช่นเดียวกันคลิปนี้ก็ห่วงก็ห่วงนะคะ
ห่วงทั้งตัวห่วงทั้งเลขนะคะ
คนในโลกออนไลน์ก็พูดกันเยอะเหมือนกัน

ก็คนขับเขาบอกว่าเขากำลังจะกลับบ้านนะคะ
ป้ายบอกทางขนาดใหญ่มันล้มลงมาทับรถ
ก็โชคดีค่ะที่เขากับลูกสาวไม่ได้รับอันตราย
อันนี้คือคนที่อยู่ในรถคันนั้นนะคะ
แต่ว่าเรื่องของป้ายเนี่ยนะคะ
ทางคุณภัยจิตโพจันทร์ผู้มนุยการแขวงทางหลวงปฐุมธานี
บอกว่าตอนนี้ช่วยเหลือเจ้าของรถแล้วก็จะมีระเบียบของทางราชการจ่ายค่าชดเชยอยู่แล้วค่ะ
ส่วนค่าเสียหายเสาป้ายบอกทางที่ล้มลงมานี่ประมาณห้าแสนบาทนะคะ
ไปดูอีกที่หนึ่งที่พระนครศรีอยุธยาค่ะ
ที่นี่ก็เจอพายุฤดูร้อนหลายพื้นที่ตั้งแต่เย็นถึงค่ำเลยนะคะ
แต่เรื่องระทึกไปอยู่ที่วัดท่าโขลงที่อำเภอพระนครศรีอยุธยา
ลมเนี่ยมันพัดต้นไม้ล้มลงมาแล้วทับกุฏิ
กุฏิหลังนี้สร้างด้วยปูนสองชั้นหลังคาไม้ทรงไทยพังค่ะ
ของในกุฏิก็พังเช่นกันโอ้โหก็ต้นไม้มันต้นใหญ่มาก
โอ้โหนี่ลากรากออกมาแบบนี้เลยนะคะ
พระลูกวัดชื่อว่าพระอารมณ์นะคะอายุเจ็ดสิบแปดปี
จำวัดอยู่ในกุฏิบอกว่าหลังจากต้นไม้มันล้มลงมาเนี่ย
ไฟก็ดับกระเบื้องตกใส่ศีรษะอีก
ก็ต้องรีบหาไฟฉายส่องหาทางออกจากกุฏิ

สุดท้ายต้องไปจำวัดที่สาราแทนแล้วก็ไม่ได้จำวัดทั้งคืนค่ะ
ล่าสุดทางอบตวัดท่าตูมจะเข้าไปตัดต้นไม้
ต้นนี้ออกจากกุฏิแล้วก็สำรวจความเสียหาย
เพื่อที่จะช่วยเหลือท่านต่อไปนะคะ
ล้มไปในทิศเดียว กับกุฏิพอดีค่ะ ครับ